การทำสมาธิเนี่ยคุณผู้ชมมีหลายวิธี
บางคนอาจจะนั่งสมาธิบางคนอาจจะเดินจงกลมใช่ไหมคะ
แต่ที่วัดแห่งนี้เขามีการฝึกทำสมาธิอย่างไรแปลกแค่ไหนไปดูกันหน่อยค่ะ
ไปกันที่วัดโคกงามหมู่หนึ่งตำบลโคกงามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ที่วัดแห่งนี้ค่ะมีวิธีการฝึกสมาธิสุดจะแสนพิเศษไม่เหมือนใครที่ไหน
ฝึกให้แก่สามเณรน้อยอายุเจ็ดถึงสิบเอ็ดขวบ

มาแล้วค่ะวิธีการก็คือให้เนรน้อยเนี่ยเดินบนลำไม้ไผ่นะคะ
หรือว่าลำไม้แข็งท่อนใหญ่เนี่ยนะคะที่ปักเป็นวงกลม
แล้วความสูงนะคุณชนะคุณใบตองยังไงสูงหนึ่งถึงสามเมตรนะ
คือขออภัยเถอะถ้าตกลงมานี่มีเจ็บเหมือนกัน
คุณผู้ชมดูแล้วกันค่ะขนาดเรามองเฉยเห็นผ่านทีวีเนี่ยยังหวาดเสียวไปด้วยนะ
แต่นี่คือการฝึกสมาธิที่จะช่วยทำให้จิตใจสงบและได้ปัญญา
แนวคิดนี้ค่ะเป็นของพระครูปริยัติปัญญาวุฒิรองเจ้าคณะอำเภอด่านซ้าย
และเจ้าอาวาสวัดโคกงามนะคะ
พระครูบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการสอนคนให้เป็นมนุษย์
การฝึกสามเณรให้ยืนให้เดินบนไม้ไผ่เนี่ย
พระครูบอกว่าต่อยอดมาจากพระพุทธองค์ ที่ ครับ
ให้เรายืนก็ดี นั่งก็ดี นอนก็ดี หรือเดินก็ดี จริงๆนอนก็ดีนะคะ

แต่แต่เหมือนกับว่าให้มีสมาธิในทุกย่างก้าว
ถูกต้องเลยเพราะถ้าหากว่าพลาดไปหนึ่งเก้า หนึ่งองศาคุณอาจจะร่วงตกลงมาได้
นี่แหละค่ะทำให้สมาธิดีขึ้นมาก
อารมณ์เหมือนฝึกยิมนาสติกเลยนะ
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงค่ะแต่เขามีช่วงเวลาในการฝึกนะ
ก็คือให้ฝึกช่วงหลังบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็น
คือแดดร่มลมตกหน่อยนะคะแต่บางครั้งบางวันก็มีฝึกเวลาเช้าเหมือนกัน

ถ้าคุณมาฝึกเนี่ยจะทำให้คุณตื่นตัวตื่นรู้

ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ
ถือว่าเป็นแนวคิดดีค่ะคุณผู้ชม
ที่ช่วยทำให้บรรดาเหล่าเนรน้อย
มีสมาธิมีสติมีจิตใจที่สงบมากขึ้นเนาะ
ใช่ไหมเราต้องโฟกัสอยู่กับการเดิน
ค่อยย่างก้าวไปทีละก้าวบนลำไม้ไผ่เล็ก
ถ้าหากว่าคุยกันหยอกกันหรือไม่มีสมาธินี่ร่วงแน่นอน
แต่เก่งนะคะ คุณชนะถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะฝึกสมาธิ
ดิฉันแนะนำวิธีนี้ กลัวไม้ไผ่หัก ผมกลัวจังเลย เนี่ยผมกลัวจะร่วงใช่ใช่ใช่
กลัวไม้ไผ่หักเพราะน้ำหนักผมเยอะ
แต่คุณเชื่อไหมถ้าคุณไปใช้วิธีนี้กับทองขาวน้องแมวของคุณ
ถ้าจะให้ไปแข่งกับแมวเรื่องการเดินอย่างนี้เหรอ
กี่ชาติก็แพ้แมวครับ แมวมันเก่ง
แต่จริงวิธีนี้มันดีนะในการฝึกสมาธิ
แล้วก็ทำให้แบบเด็กคือรู้จักแบบ

มันจะทำให้เราได้เรียนรู้ตัวเองมากขึ้น

ค่ะเดี๋ยวพาไปฝึกค่ะ